ไกไกไกทางนี้

ทางนี้ลูกไม่ใช่บ้าน เราอีกหลังนึง นี่

มาเร็ว มา
ไป เออเออเออเร็วเร็วเร็วเร็ว
กระโดดข้ามกำแพงไปก็ถูก
ดะเบาเบส
ไปไหนมา

ไก่ ไปไกลมา เห็นหลังกู
ไก่

ไปไปอะอะอะอะงั้นเข้าบ้านถูกไหมไป
เออเออเออเร็วเร็วเร็วเร็ว

โปรดติดตามตอนต่อไป